คือผีอยู่ไหนเราไม่รู้แต่เรากลัวไหมกลัว
รอบนี้เนี่ยหนักเลยฮะรอบนี้ย่านหนองแขมครับ
อยู่ดีเนี่ยมีสารภูมิก็ค่อนข้างใหญ่ครับ
ล้มลงมาทับเด็กห้าขวบล้มเจ็บเลยฮะ
เจ็บไปไปมาคนในบ้านเชื่อว่าที่ล้มมาไม่ใช่ลมพัดครับ
แต่เป็นสัมภเวษีผีอยู่ในสารพระภูมิเดี๋ยว
ตกลงเป็นอะไรในสารพระภูมิต้องมีเจ้าเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่ไปแล้วสารภูมินี้เป็นสารภูมิร้าง
ผีสัมภเวษีมันเลยไปอยู่
พอมันเลยไปอยู่เนี่ยมันมีปัญหากับคนในบ้าน
มันก็เลยเอาสารภูมิล้มทับเด็กฮะ
แต่จากนั้นมาเนี่ยก็เลยอยากจะให้หมอปลาช่วยมาดูหน่อยเหตุการณ์นี้คนที่มาร้องอยากให้หมอ

คุณกุ้งบอกสารพระภูมินี้สามสิบปีแล้วนะ
อยู่มานานมากแล้วแล้ววันดีคืนดีบางวันบางครั้งบางคราว
ลูกมะพร้าวหล่นใส่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้ตลอด
แต่วันที่เจ็ดมกราที่ผ่านมา
หลานสาวมาใกล้กับสารภูมิแล้วอยู่ลมไม่มีสักแอะ
ล้มฮะสารพระภูมิล้มพอสารพระภูมิล้มเอาละงานนี้
ก็เลยไปดูหมอดูว่าทำไมอยู่ดีสารพระภูมิถึงได้ล้มลงมาได้
หมอดูก็เลยบอกว่าในสารพระภูมิไม่ใช่เจ้าที่
แต่เป็นสัมภเวษีทุบเลย
เคยเห็นในทีวีมีหมอคนหนึ่งคนเก่งทุบสารพระภูมิฮะ
พอทุบสารพระภูมิไป ถ้ากล้าทุบก็กล้าทุบฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยคนในบ้านไม่กล้าทุบสารพระภูมิ
เพราะถ้าหากทุบสารภูมิเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันจะมีกลัวว่าของมันจะเข้าตัว
ไม่กล้านี่ขนาดยังไม่ทุบนะนี่แค่คิดนะ
พอแค่คิดจะจัดการกับสารงานก็เข้าคนในบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้น
ผีเข้าบ้างผีออกบ้างผีหลอกบ้างผีอำบ้าง
คนในบ้านเจอแบบนี้เหรอจนกระทั่งหลานสาวเนี่ยเจอสารพระภูมิล้มใส่ฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้หมอปลาเลยขอดูเหตุการณ์หน่อย
แต่ยังไม่ได้มาลงพื้นที่นะแต่หากสัมภเวษีไอ้ที่บ้านเนี้ย
มันร้อนแรงมันรุนแรงขนาดนี้ยินดีให้บริการฟรี
เดี๋ยวจะไปทุบสารพระภูมิเฮียนให้ถึงบ้านเลยฟังจากหมอปลาครับ
ดูฮะแต่ศาลเนี่ยผมได้ติดต่อกูรูคนทุบอีกคนหนึ่งอีกหนึ่งคนไว้ด้วย เขาบอกว่าขอให้เฮี้ยนเนี่ยเขาจะทุบให้ดู เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันว่า เขาคนนั้นคือใครที่เขาอาสาหมอปลา จะไปทุบให้
แต่บอกก่อนเขาคนนี้คือ ดาราครับ
แล้วงานนี้หมอปลาบอกว่าวันที่จะไปทุบสารเฮียนที่ว่านี้
เดี๋ยวจะ grand opening กับทีมงานคนสำคัญคนหนึ่งคนใหม่
ไม่เคยเจอมาร่วมขบวนกับหมอปลาที่ไหนมาก่อนเลย
หลับตาเฮ้ยหลับตาเฉยเลยทำไมเรานึกถึงสองเคยเป็นพระ

ตอนนี้เป็นทิศไปแล้วอะทำไมเรานึกถึงนี้
ถ้าไม่ใช่บอกเลยนะฮะทุบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะตามไปทำข่าวที่นั่นด้วย